พี่อยู่ในน้ำมาประมาณ สองชั่วโมงแล้วก็อยู่บนแพร่อีก
ไม่รู้นานขนาดไหนเหมือนกัน
แต่ว่าในส่วนอื่นของลูกเรือคนอื่นที่อยู่ในน้ำมาตลอด
พี่เชื่อว่าอ่อนแรงแน่นอนที่ถามดูนะ
อ่อนแรงมากเพราะว่ากว่า กว่าจะไหว้กว่าจะพยุง
กว่าจะพยายามเหนียวหลังคนที่ อยู่ใกล้กัน
หรือคนที่ไม่มีชูชีพอะไรต่างมัน
มันใช้แรงเยอะครับคลื่นขึ้นขนาดนั้น
ด้วยกำลังใจด้วยแล้วก็กำลังกายตอนนั้น
เพราะว่าด้วยคลื่นแรงเนี่ย

ตั้งแต่ ประมาณ ตีสี่ตีห้าที่ตื่นขึ้นมาเนี่ย
ข้าวไม่ได้กินเลยน้ำไม่ได้กิน
ที่ได้มากินน้ำอยู่ประมาณ สองสามอึก
ที่มีน้องเอาขึ้นมาให้ที่บนสะพานเดินเรือ
เขาหิ้วถังพี่กินน้ำก่อนพี่เดี๋ยวเราไม่ไหว
พี่ได้ยินแค่นั้นแล้วมากินอีกทีตอนที่อยู่บนเรือ
ที่มาช่วยพี่ ตั้งแต่เช้าคือ
หลายคนก็จะเป็นสภาพใกล้เคียงกัน
เพราะว่าเราต่าง พยายามที่จะ ทำสิ่งต่าง
ณขณะนั้นทุกคนช่วยกันไม่มีเวลา

แล้วก็ช่วยกันไว้แล้วก็จับแพร่กันไว้
พยายามที่จะหาวิธีทางที่จะกางมันออกมา ครับผม ก็สักพักใหญ่ๆกว่าจะ กางออกมาได้

เมื่อไหร่คิดว่าหลุด ในในพวงชูชีพตัวเดียวที่พี่อยู่กันสามคน

แล้วก็เชือกที่มีอยู่

เล็กๆจับไว้ก่อนเอาพันแขน
ใช่ให้มันให้มันเชื่อมมีสายอะไรมัดไว้ก่อน
ไอ้สองคนนั้นคือตัวพี่ยังมีแรงอยู่
พี่ยังมีแรงอยู่พี่ก็เอาตัวเองได้แล้ว

จนกลางแพร่ได้ก็พยายาม

มึงเหยียบอะไรกูพี่ก็จับจับเชือก
ท่านผู้ชมครับนี่คือการบอกเล่าเหตุการณ์
จากทางผู้บังคับการเรือหลวงสุโขทัยนะครับ
นาวาโทพิชิตชัยเถื่อนนาดีนะครับ
ที่คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราได้คุยด้วย
เดี๋ยวจะมาคุยกับอาจารย์อนันโยว่ายุทธวิธีแบบนี้
อันนี้คือถูกต้องตามหลักการแบบการช่วยเหลือ
เวลาประสบเหตุบนเรือเลยใช่ไหมครับอย่างนี้นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาคุยกันผมขออัปเดตความคืบหน้าตรงนี้ก่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยของทาง
มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถาน

คุณจินดาพรมีสาวงนะฮะเราจะถามความคืบหน้ากันนะครับ
สวัสดีครับคุณจินดาพรครับสวัสดีครับ

คุณจินดาพรครับวันนี้การค้นหา กำลังพลที่ยังสูญหายยังหาไม่เจอกัน
วันนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างไหมครับ
ตอนนี้ทางทหารเรือเขาก็น่าจะกำลังหาอยู่นะคะ

ได้รับแจ้งว่ามีผู้พบพบผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคนนะคะอยู่กลางทะเลตอนนี้
เรือหลวงอ่างทองเขากำลังเข้ากันให้การช่วยเหลืออยู่ค่ะ
ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะพบหนึ่งนายนะครับ

แต่ว่าเรือหลวงอ่างทองช่วยเหลือกำลังนำเข้าฝั่งนะฮะ

ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะนำเข้าฟังเวลาใดค่ะ
ครับคุณคุณจินพรฮะสถานการณ์ในการค้นหาตอนนี้ความยากลำบากคืออะไรฮะอุปสรรคต่าง
อุปสรรคตอนนี้ก็น่าจะเป็นคลื่นลมอะค่ะ

โอ้ยังคลื่นยังไม่ลดลงเลยใช่ไหมฮะจากถ้าเทียบกับวันอาทิตย์ที่เกิดเหตุ
ใช่ก็ลดลดลดระดับลงมานิดนึงค่ะแต่ก็ยังยังยังขึ้นสูงอยู่ค่ะ
มี คือตอนนี้เนี่ยมัน มันเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนก็ล้วนแต่ภาวนาแล้วก็เอาใจช่วยนะฮะ
คิดว่าโดยโดยหลักการของของแนวทางทางด้านกู้ภัยที่เราทำงานมา
ถ้าเขามีชูชีพหรือว่าอยู่บนแพรยางเนี่ยเขายังสามารถที่ที่น่าจะยังรอคอยการช่วยเหลือได้ไหมฮะ
หนูคิดว่าน่าจะยังรอคอยได้นะคะ

สิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะไปหาเขาเจอได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ทราบว่ากระแสลมกับกระแสน้ำเนี่ยพัดเขาไปทางใดอะค่ะ
มันค้นหาเป็นวงกว้างค่ะมันก็น่าจะลำบากนิดนึงอะค่ะ
อันนี้ทางทหารเรือเขาใช้เฮลิคอปเตอร์ออกค้นหาด้วยค่ะพร้อมกับเรือหลวงด้วยค่ะ ครับ
ส่วนกู้ภัยเราจะอยู่รอเพื่อพอได้เจอปุ๊บเราจะช่วยเหลือทันทีอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเราจะรอรับการประสานจากเจ้าท่าอีกทีหนึ่งค่ะ
ว่าอาจจะมีเรือเข้านำผู้บาดเจ็บมาส่งอย่างนี้ค่ะ
จะคอยรับแล้วก็ส่งต่อให้ทางโรงพยาบาลเขาดำเนินการต่อไปค่ะ
ครับวันที่ได้รับการแจ้งเหตุวันแรกเลยเนี่ย

ก็ตอนแรกก็ไม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบเหตุการณ์ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
ก็คิดว่าแบบไม่มีอะไร
ก็พอจะเป็นญาติเขาอะค่ะติดต่อมาที่ที่ศูนย์นี้ค่ะครับ
หนูก็เลยติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เขาประสานไปอะค่ะ
มีมีญาติญาติของกำลังพลที่อยู่บนเรือเนี่ย
ติดต่อมายังมูลนิธิสว่างราชสัทธาธรรมสถานของบางสะพานเลย

แล้วก็รีบไประดมกำลังไปรอการช่วยเหลือกันเลย
ใช่ค่ะ อ่า
ตอนนี้ก็คือทาง กู้ภัยของมูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานบางสะพานบอกว่า
เจอหนึ่งนายนะฮะกำลังช่วยกันอยู่นะครับ

คือขึ้นบนขึ้นบนเรือหลวงอ่างทองไปแล้วใช่ไหมครับ

ใจนะคะว่าขึ้นหรือยังแต่ที่ทราบก็คือเขากำลังให้ให้การช่วยเหลืออยู่ค่ะ ครับอ้าวครับขอบพระคุณนะครับสำหรับข้อมูลนะครับคุณจินาพรครับขอบคุณ
ครับ สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุก
ได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี